คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีเหตุสยองเกิดขึ้นที่ย่านห้วยขวาง
คือต้องบอกว่าสยองจริงจริงขนาดเจ้าหน้าที่เอ่ยกู้ภัยแล้วก็แพทย์ที่ไปพบศพเนี่ย

สภาพศพนะคุณผู้ชมเป็นชายชาวจีนที่เขาทำอาชีพรับต่อวีซ่าให้กับเพื่อนร่วมชาติอะนะ
เขาถูกแทงที่หน้าถูกแทงที่คอเป็นสิบแผลค่ะ
เลือดเนี่ยไหลนองอย่างกับท่อน้ำแตกเลยอะค่ะ
เป็นชาวจีนที่เขา ก่อเหตุคือเพื่อนร่วมชาติทำกันเอง
คนนี้คือนายเจอขั้นคนก่อเหตุ
ไปฆ่าหนุ่มใหญ่ชาวจีนวัยห้าสิบสี่ปีที่เขารับต่อวีซ่า
ตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งเนี่ยเขาก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบ

อย่างที่บอกไปว่าสภาพศพเนี่ยน่าสยดสยองมากนะคะ
พอเจอสภาพศพแบบนั้นเขาก็เลยไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสว่าใครเป็นคนก่อเหตุครั้งนี้
ก็แกะรอยจากคราบเลือดในจุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่ดูไปดูมาจนไปเจอคนนี้ค่ะ

ผู้ชายที่สวมเสื้อสีแดงใส่หมวกและเห็นที่มือที่เราต้องเซ็นเซอร์เนี่ย
เลือด ไม่ใช่เลือดของคนตายด้วยนะ

เลือดของเขาเองมีบาดแผลอยู่ใส่กางเกงยีน
คือผู้ชายคนนี้ค่ะอยู่ในลิฟต์ใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่าเขานั่งแท็กซี่มาจอด
ออกมาตอนสองทุ่มลักษณะคือเร่งรีบ
แล้วก็รีบไปโรงแรมที่อยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดอีกตัวก็จับภาพนี้ได้ก็คือ

ก็เลยเชื่อว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าคนนี้
อยู่ในห้องของคนตายแล้วก็มีบาดแผลออกมาด้วย
ไม่นานค่ะเจ้าตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ตำรวจก็เลยรีบนำกำลังไปตรวจสอบเลย
ก็คือนายเจอขั้นวัยสามสิบสองปีเป็นชาวจีนเหมือนกันเลย
หมอเขาก็ผ่าตัดแล้วก็ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสามวัน
ตำรวจจับคาเตียงคนไข้เลยนะคะ
แล้วก็จัดกำลังเฝ้าเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

บอกว่าเพิ่งได้รับการผ่าตัดมาถูกฉีดยาชาค่อนข้างเยอะ

มึนยาชาเมายาชายังงงอยู่ให้การอะไรไม่ได้
ขอพักฟื้นก่อนขอพักฟื้นสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้การ

คือเขาก็ต้องให้เรียกว่าลำดับความสำคัญเนาะ

แต่ตำรวจจะจัดกำลังมาเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ผู้ต้องหาเองก็รับรู้นะคะซึ่งตำรวจก็แจ้งเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ไปสอบสวนนางเจินซูเหลียนวัยห้าสิบสามปี

เขาบอกว่านายเจอขั้นเนี่ยคนก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนชาวจีนที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกพอสอบปากคำไม่ได้มันก็ต้องรอก่อน

เรื่องต้นก็มีแค่สภาพศพสภาพที่เกิดเหตุ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเท่านั้นเองนะคะ
แต่ตำรวจเนี่ยไปเจอว่า นายเจอขั้นเนี่ยทะเลาะกับผู้ตายค่ะ

แล้วก็เอามีดแทงกันจนบาดเจ็บที่แขนด้วย
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าทรัพย์สินของผู้ตาย

มันมีเหตุผลเชื่อมโยงได้
แล้วก็น่าเชื่อว่าเขาต้องรู้เห็น

เพราะว่าไอ้มีดที่เป็นตัวเกาะเหตุก็อยู่ในเนี่ยค่ะ

แล้วในห้องก็เลือดอาบเต็มไปหมดเลย
ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบอะไรอย่างละเอียด

แล้วก็รอจนนายเจอขั้นพักฟื้นสักช่วงเวลาหนึ่ง

แล้วก็รอเขาให้การว่าเขาจะเล่าเรื่องของเขาว่ายังไงนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลพระรามเก้ามาได้แล้วเนี่ย
ก็จะคุมตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจเองก็ตรึงกำลังรักษาอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ดูแลความปลอดภัยบริเวณที่โรงพยาบาล